ทำไมทำไมงูไปแจ้งเจ้าหน้าที่
งูตกใจคนแล้วหนีลงไปในบ่อพัก
ก็เสียเวลาให้คนไปแจ้งเจ้าหน้าที่
พางูขึ้นมาช่วยชีวิตขึ้นมาได้ค่ะ

เทศบาลตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
พยายามใช้บ่วงเชือกคล้องคองูเห่าที่กำลังเลื้อยหาทางออกอยู่ในบ่อพักเครื่องจักร
ความลึก หนึ่ง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็กว้าง สอง เมตร
แต่งูเห่าแผ่แม่เบี้ยสู้เขาก็ ไม่รู้ว่าจะไปช่วยเขาครับ

เหนื่อยทั้งงูเหนื่อยทั้งคนนะคะก่อนที่จะ
เอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็คืนสู่ธรรมชาติได้นะคะ
นายออดสินทุอายุ ห้าสิบสาม ปีคนงานเล่าว่า
ขณะที่เดินเข้าห้องน้ำด้านหลังบริษัทค่ะ
มีงูเห่าเลื้อยผ่านหน้าจนเกือบเดินเหยียบเลยนะคะ

เลื้อยตกลงไปในบ่อพักเครื่องจักรนะคะ
ก็ขึ้นมาไม่ได้นะคะ เห็นแล้วก็สงสารนะคะ ครับ
ตกใจไม่แพ้แต่ว่าก็ตกใจไม่แพ้กันนะคะ
คนเห็นแต่ว่ายังตั้งสติได้ค่ะ
ไปตามเพื่อนมาช่วยงูหาทางออกไม่ได้ค่ะ
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลืองูเห่าอีกทาง
จนสำเร็จค่ะต่างคนต่างตกใจนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นมนุษย์นี่แหละที่ ช่วยสัตว์โลกครับ
แต่คุณผู้ชมที่ไม่รักงูเนี่ยอาจจะแบบ